ต่อจากเขาก็ต้องเมนูของหวานสิคะแต่ว่ามันจะธรรมดาได้อย่างไร
จะพาคุณผู้ชมไปกินขนมพื้นเมืองโบราณหาทานยากที่จังหวัดพังงา
นั่นก็คือข้าวเหนียวหม้อข้าวหม้อแกงลิงจ้า
หม้อข้าวหม้อแกงลิง ให้คนกินหรือให้ลิงกินนะครับแบบนี้ เออ
มันเป็นใช่ให้มันเป็นแบบว่าเป็นพืชเป็นพืชชนิดหนึ่ง
ที่ตอนเด็กเราเรียนหนังสือที่มันดักแมลงเลยป
ถูก จริงเขาเอามาทำเป็นเมนูอาหารขนมว่างแบบนี้อ๋อเหรอ
ได้อย่างดีแล้วก็อเด็ดอร่อยมากไปกันที่นี่ค่ะ
ถนนสายวัฒนธรรมเมืองเก่าตะกัวป่าอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา
โอ้โห
ฝรั่งมังคาเห็นแล้วงงอเมซี่

ยากเลย

บอกกี่ทีแล้วก่อนเข้ารายการให้เตรียมคุยกันก่อน

เออพอตมังกี้อะไรก็ว่าไป
มันนึกไม่ทัน

แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นใครนะเป็นชาวต่างชาติ
เป็นคนไทยนี่ก็ได้ชิมแล้วต้องบอกว่าอร่อยสุดเลย
เพราะว่ามันเป็นขนมพื้นบ้านหน้าตาแปลกที่หาทานไม่ได้ง่ายนะคะ
แต่ว่าเขาทำขายที่ถนนสายวัฒนธรรมแห่งนี้
ขนมนี้นะคะคือขนมที่ทำมาจากข้าวเหนียวแล้วก็กะทิเป็นหลัก
กวนข้าวเหนียวแล้วก็เอามาใส่กระเป๋าดักจับแมลงของต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนั่นแหละ
มันทานได้ค่ะแล้วก็สร้างความแบบว่าตื่นตาตื่นใจ
ให้กับคนที่ไปเดินถนนสายนี้เป็นอย่างมากเลยนะ
แล้วก็ต้องขอลองชิมหน้าตามันแปลกมันเป็นยังไง
พอชิมแล้วต้องบอกว่าโอ้โหขอซื้อกลับบ้านไปฝากคนที่บ้านหน่อยเถอะ
มันแบบหน้าตาแปลกด้วยรสชาติก็อร่อยด้วยอะค่ะ
ไม่ใช่แค่ต่างชาตินะที่ตื่นตาตื่นใจคนไทยอย่างเรายังตื่นตาตื่นใจเลยอะ
คือเรางงว่าเฮ้ยมันทานได้จริงเหรอไอ้ตัวหม้อข้าวหม้อแกงลิงทานได้คุณผู้ชม
คือพี่เล็กเนี่ยนะคนขายเนี่ยเขาบอกว่า
เคยประกอบอาชีพเลี้ยงกล้วยไม้มาก่อนแล้วก็ที่บ้านมีต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงอยู่ด้วย
ประกอบกับว่าตอนเด็กนะคะเคยได้กินขนมหม้อข้าวหม้อแกงลิง
ก็คือขนมข้าวเหนียวหม้อข้าวหม้อแกงลิงเป็นประจำ
ก็เลยเอาล่ะอยากจะทำขายดูบ้าง
เลยไปศึกษาสูตรจากคนเท่าคนแก่
ผสมผสานกับความรู้กับสิ่งที่ร่ำเรียนมาเนี่ยนะคะ
ออกมาขายปรากฏว่าตอบรับเป็นอย่างดี
ดีขนาดไหนอ้าวพี่เล็กการันตีมาเลยค่ะ
เสียงตอบรับจากคนซื้อไปกินแล้วเขาว่าบื้อมั้งครับ
ผมยึดค่ายสองอาทิตย์ก่อนสร้างเหมือนเกี้ยวเลย

ก็ประมาณห้าหกหน่วยเจ็ดหน่วยเลยถ้าหน่วยเหล็กก็เจ็ดหน่วยยี่สิบบาท
หน่วยเยอะก็ห้าลูกยี่สิบบาทครับ ชุดหนึ่ง

คนทำเกลียวเลยนี่เจ็ดลูกยี่สิบถ้าลูกเล็กถ้าหน่วยใหญ่
ลูกใหญ่ก็ห้าลูกยี่สิบ โอ้ดูสิขายราคาย่อมเยาว์นะ
ส่วนวิธีการทำเนี่ยนะบอกเอาไว้สำหรับใครที่อยากจะรู้สูตรละกัน
พี่เล็กใจดีใจดีบอกว่าเริ่มจากนำข้าวเหนียวมาแช่น้ำ
เอาไว้ประมาณยี่สิบนาทีแล้วก็วางให้หมาดก่อน
แล้วก็เอาไปใส่กรอกกรอกเข้าไปใส่ในกระเป๋า
หม้อข้าวหม้อแกงลิงประมาณสักครึ่งกรวยอะค่ะ
แล้วก็หยอดน้ำกะทิที่มีส่วนผสมของเกลือป่นน้ำตาลทรายลงไปพอประมาณ

แค่นี้ค่ะก็สามารถนำมาทานกัดกินทั้งกระเป๋ามันได้เลยสบาย
เพราะมันมีกะทิกับข้าวเหนียวเป็นหลักนะคะแต่ว่ามันเค็มมันมาอยู่ในกระบอกกระเป๋าอะค่ะ
มันก็จะกรุบกรอบไปด้วยเหมือนเราทานพืชผักผลไม้ที่มันทานได้อะค่ะ
ก็ไม่กล้าบรรยายไปทั้งหมดเพราะว่าบอกตรงสามคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ไม่เคยทาน
ใช่เป็นขนมพื้นบ้านหาทานยากจริงนะคะแล้วก็เรียกว่าจะต้องใช้ตัวหม้อข้าวหม้อแกงลิงมาเป็นส่วนประกอบ
แล้วมันก็ไม่ได้จะมีบ่อยมีเยอะอะค่ะ
ใครอยากจะไปพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองนะฟังเราแล้วเนี่ยมันยังไงนึกไม่ออก
ไปที่ถนนสายวัฒนธรรมเมืองเก่าตะกัวป่าจังหวัดพังงาเลยนะจ๊ะ
ไปหาพี่เล็กคุณนรงครองชนขาอยู่ที่นั่นรับรองว่าอร่อยเด็ดสละตีแน่นอนจ้า
คือเราเห็นหน้าตาเนี่ยหม้อข้าวหม้อแกงลิงตอนเด็กที่เรียนหนังสือเนี่ย
เปิดปิดเปิดปิดอย่างนี้เราไม่คิดว่ามันจะเอามาทำเป็นอาหารทานได้
จริงค่ะคุณค่ะมันสามารถทานได้
เห็นครั้งแรกเหมือนกันนะ เออต้องไปแบบค่ะเป็นการประยุกต์เป็นการนำวัฒนธรรมท้องถิ่น
เป็นการนำอาหารพื้นถิ่นเอามาทำเป็นอาหารทานได้แบบนี้เก๋ไก่เลยทีเดียวนะคะ

ใครมีโอกาสอยากแนะนำให้ไปลองชิมกันดู
ใครเคยชิมอะไรยังไงก็ส่งไลน์มาบอกเราด้วยนะว่ารสชาติเป็นยังไง
เราสามคนไม่รู้จริงอยากจะนำเสนอจริงนะคะ